คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่ของวันนี้นะคะ
สายการบินบิลลาเมียที่ตกที่หุบเขาที่โคลอมเบียนะคะ
สายการบินนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีคนที่มีชื่อเสียง
ด้านการกีฬานักฟุตบอลอยู่บนเครื่องบินลำนี้เยอะเลยนะคะ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตเจ็ดสิบหกคนนะคะ
แล้วก็มีผู้รอดชีวิตอยู่ที่ห้าคน
อุบัติเหตุเครื่องบินโดยสารของสายการบินลาเมียประสบเหตุตกในบริเวณหุบเขา
ใกล้กับเมืองเบเดลินของโคลอมเบีย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของคืนวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
หลังเดินทางมุ่งหน้ามาจากประเทศโบลิเวียพร้อมด้วยผู้โดยสารและลูกเรือรวม แปดสิบเอ็ด คน
ล่าสุดตำรวจท้องถิ่นยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ เจ็ดสิบหก คน
มีผู้รอดชีวิตเพียงห้าคนเท่านั้น
จนถึงตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
ท่ามกลางความพยายามของเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งสอบสวนอยู่อย่างต่อเนื่อง
เบื้องต้นมีรายงานว่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอควบคุมการบินภาคพื้นดินของสนามบินโคลอมเบีย
นักฟุตบอลจากชาเปโคเอนเซ่ทีมอันดับ สิบ ของลีกสูงสุดบราซิล
แต่โปรแกรมการแข่งขันนี้เนี่ยก็ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายมีเชลเตเม่ประธานาธิบดีบราซิลก็เลยเสนอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
พร้อมทั้งแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปอย่างครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต
ในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
และขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้
โดยหวังว่านักเตะและทีมงานจะปลอดภัย เช่นเดียวกับวิเลียนติเอโกนักเตะที่ทีมให้ความสนใจอยู่
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีข่าวว่าวิลเลียนติเอโก้กองหลังของทีมเนี่ยอาจจะย้ายมาร่วมทีมไทยลีกในฤดูกาลหน้า
ที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะคะแต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน
ติเอโก้ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีค่ะ เริ่มต้นค้าแข้งกับเกรมิโอขณะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
รวมถึงเคยมีประสบการณ์เล่นลีกสูงสุดกับบาเฮียและลีกเซรีเบียนะคะที่บราซิล
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเคยค้าแข้งกับต่างแดนด้วย
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าตีเอโก้เป็นแกนหลักของชาเปโคเอนเซ่นะคะ
ซึ่งปีนี้ลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัด มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นเกมรับของทีม
แล้วก็ทำได้ถึงห้าประตูด้วยค่ะ